ไปดูกันต่อที่ตลาดใหม่ดอนเมืองครับ

ที่เจ้าหน้าที่รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ
แน่นอนก็ไปเจอทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทสันทนะ
ใช่ออกมาโอ้โหสองวันแล้วนะคะ

ตำรวจเลยไปล้อมตรวจค้นรถซะเลยคุณผู้ชม

ทางด้านของพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกำลังตำรวจนะฮะร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม
กรมสรรพากรแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยามหรือออย.
รวมแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยนายนะครับเข้าไปตรวจค้นตลาดใหม่ดอนเมือง
แต่ว่าป้ายที่มันเขียนคือตลาดแอร์พอร์ตครับ
เพื่อขยายผลตรวจค้นแหล่งผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผิดกฎหมายเป็นวันที่สี่
วันนี้ก็มีการวางแผนเข้าตรวจค้น ยี่สิบสี่ จุดด้วยกัน

หลังจากเมื่อวานตรวจไปแล้ว สิบสอง จุดนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการขอหมายสารตรวจค้นอีกสามสิบจุด
ซึ่งแต่ละจุดที่เข้าไปเนี่ยก็ตรวจค้นไปพบครีมผิดกฎหมาย

รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการบรรจุอีกมากมายทีเดียว
เมื่อวานคุณชูวิทย์ก็ลงพื้นที่ไปด้วยกับเจ้าหน้าที่นะคะ

เจ้าหน้าที่พาไปชี้เลยนะว่าจริงแล้ว
ในห้องที่ผลิตครีมลักษณะแบบนี้
เขาจะมีข้อกำหนดไงประตูต้องสองชั้น
ต้องปลอดภัยต้องไม่สกปรก

ถูกแล้วก็บรรจุใส่ถุงพลาสติกมาแบ่งขายอย่างนี้
เหมือนมีคนนั่งปั๊มแล้วก็ใส่ขวดแบบโล่งกันเลย
แต่คนนี้พันตำรวจโทสันทนาประยูณรัฐเนี่ยมาอีกแล้วนะคะ

ปั๊บก็เพื่อที่จะมา เหยื่อยุท้าทายอะไร
ผมไม่ไปท้าทายอำนาจรัฐหรอกผมเป็นประชาชนถูกไหม
แต่คนที่ใช้อำนาจรัฐอะต้องใช้อย่างถูกต้องเป็นธรรมนะ
ผมก็เป็นเคยเป็นอดีต ข้าราชการตำรวจนายตำรวจมาผมเข้าใจ
แต่ ผมบอกไม่มีอะไร ถ้าหากจะมีการจับกุม
ถ้าหากนะจะมีการจับกลุ่มตัวดำเนินดำเนินคดีกับผมเนี่ย
ให้ควบคุมตัวผมที่สถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง
ไปหรอกผมอยากจะนอนที่บ้านผมให้มันสบายใจ
เขาส่งตัวผมไปที่ศาลศาลไหนผมผมไปยื่นหวยไป เสรีภาพของผมไปยื่นหวยกัน นั้นผมอยู่กับพี่น้องดอนเมืองทุกคนผมอยู่กับพวกเราทุกคนนะ
หลังจากนั้นดูเหมือนว่าโอ้โหทุกอย่างตึงเครียดมากขึ้น

ตำรวจเขานำกำลังไปตรวจค้นรถสองคัน

ไม่พอใจฮะเพราะต้องการจะดูการตรวจค้นด้วยตัวเอง
โดยให้ตำรวจแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการเปิดทางให้มองเห็นในการตรวจค้น
ตำรวจเองก็พยายามผลักดันแล้วกันออกไป
โดยมีกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนหลายสิบคนยืนกันเอาไว้นะครับ

จึงยินยอมให้ตรวจค้นแต่โดยดี
ซึ่งหลังจากตรวจค้นก็ไม่ได้พบสิ่งของผิดกฎหมาย
เปิดดิเปิดมามา เอามือลง
รู้ค่อยๆค่อยๆเคลื่อนมา ค่อยๆเคลื่อนมา เปิด เนี่ย
นี่ไงพันธุ์ตำรวจโทสันทนาเขาก็บอกว่าคือเขาอยากเห็น
ระหว่างที่ตำรวจค้นรถเขาก็กลัวว่าจะมีใครเอาอะไรไปใส่รถเพราะเขาเป็นเจ้าของรถคันนี้

ไม่เจอไม่เจอจากนั้นเนี่ยพลตำรวจเอกวิรัชัยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแหละ
ถึงท่าทีของพันตำรวจโทสันทนะบอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้มันเป็นปัญหาในการทำงาน
แล้วก็ไม่ได้สนใจที่เจ้าตัวจะมาขัดขวางเนื่องจากว่าต้องการจะทำภารกิจหลักคือการตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายที่ตลาดนี้
พร้อมกับกวาดล้างทั้งหมด ซึ่งหากพบว่าพฤติกรรมใดมีความผิดก็สามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้ในภายหลังนะครับ
พร้อมยืนยันที่ผ่านมาเนี่ยเคยได้รับความร่วมมือจากเจ้าของตลาดนะฮะ
อีกทั้งยังมีปัญหาอุปสรรคตลอดทำหน้าที่ด้วยนะฮะ
บอกที่ผ่านมาไม่เคยได้รับความร่วมมือนะครับ
ไปฟังเสียงของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาถึงปัจจุบัน เรา แทบจะไม่ได้รับความร่วมมือเลยครับแล้วก็เป็นอุปสรรคทุกอย่างครับแม้กระทั่งผังตลาดทีแรกก็ไม่ให้เรานะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็เราก็ทำตามขีดจำกัดที่เราทำได้ที่เรามีข้อมูล มันแน่นอนแหละครับผู้ที่ เขา จะเสียผลประโยชน์ เขาก็ต้องทำทุกวิถีทาง
เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเขายังคงอยู่
ทีนี้นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เลยสรุปให้ฟังแบบนี้นะคะว่าวันนี้เนี่ย
ตรวจค้นได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ร้านค้า
ยึดของกลางได้ทั้งหมด สองร้อยสิบแปด รายการ

แล้วก็ตอนนี้สารออกหมายค้นมาสิบห้าหมาย
จากการตรวจค้นในวันนี้เนี่ยพบความผิดเพิ่มอีกหกคดีค่ะคุณผู้ชม
คดีที่ว่านี้ก็คือ หนึ่ง บุกรุกที่สาธารณะ
ก่อสร้างต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต่อเติมทางเดินโดยไม่ได้รับอนุญาต
ดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
ดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยสำนักงานเขตดอนเมืองได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ก่อสร้างอาคารบริษัทพัฒนาตลาดใหม่
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ข้อหานี้เป็นการแจ้งความดำเนินคดีกับพันตำรวจโทสันทนะนะคะจากเหตุการณ์ในการ
๖ดูหมินเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ข้อหานี้เป็นการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ข้อหานี้เป็นการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ข้อหานี้เป็นการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ข้อหานี้เป็นการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ข้อหานี้เป็นการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ข้อหานี้เป็นการแจ้ง
คารต่อเติมทางเดินโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยค่ะ ทางเขตและกรมธนารักษ์จะขอพื้นที่ตรงนี้คืนจากเอกชนที่เช่าไป นี่นะคะส่วนด้านหลังของตลาดที่ก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตตรงนี้ต้องรื้อถอนไปเลย รวมถึงที่มีการดัดแปลงโดยไม่ได้รับอนุญาตที่มีกาครับ รทำห้องเป็นล็อกๆอะค่ะก็จะต้องให้เจ้าของล็อกเหล่านี้มาแก้แบบถึงจะเปิดให้ใช้อาคารได้ ส่วนทางเดินก็ต้องแก้ไขที่มีการ
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
สรุปก็คือตรงไหนที่มันไม่ถูกต้อง

เดี๋ยวจะมีการปิดคำสั่งหกพฤษภาคมนี้ก็คือพรุ่งนี้
แล้วก็ระหว่างปิดคือใช้งานไม่ได้นะคะ
พลตำรวจรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็บอกว่า
วันนี้มีการปฏิบัติการร่วมกันทุกภาคส่วน

ก็เลยขอฝากถึงคนที่ขัดขวางว่าให้หยุดเถอะ
หลังจากการดำเนินการต่อจากนี้ไปเนี่ย
จะมีการขออนุมัติขอหมายสารต่อนะคะ
จะขอหมายสารต่อจนกว่าจะตรวจสอบแล้วเสร็จ
แล้วก็จะขยายผลต่อเรื่องของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ว่ามีการเก็บเงินผู้ค้าในพื้นที่อะไรยังไงบ้าง

คือจะขยายผลให้ครอบคลุมทุกด้าน
ก็เป็นการเขาเรียกว่าครอบคลุมนะ
ทุกมิติเลยของเรื่องที่มันเกิดขึ้น
สุดท้ายท้ายที่สุดคุณผู้ชม
พันธุ์ตำรวจโทสันทนะกล่าวขอโทษสังคมเลยครับ
ตลาดแห่งนี้มีการปล่อยประ
ละเลยให้มีโรงงานผลิตเครื่องสำอางผิดกฎหมาย

พร้อมชี้แจงด้วยว่าโรงงานดังกล่าวทางตลาด
ก็ได้ขายขาดไปแล้วนะครับจึงทำให้ไม่ทราบได้ว่า
ของเนี่ยได้ปล่อยให้ผู้เช่าดำเนินธุรกิจอะไร แต่ก็ยืนยันแบบนี้ผู้ค้าส่วนใหญ่ในตลาดแห่งนี้เนี่ยขายของขายสินค้าถูกกฎหมาย
ซึ่งในตลาดแห่งนี้มีร้านค้าทั้งหมดกว่าห้าร้อยร้านค้า
ยืนยันมีเพียงสามร้านค้าเท่านั้นที่ผิดกฎหมาย
ซึ่งหลังจากนี้ก็ตลาดแห่งนี้ก็ที่เป็นข่าวไป
ก็ส่งผลให้ผู้ค้าที่ทำถูกต้องมีความเดือบร้อนนะครับ
เพราะถูกยกเลิกการสั่งซื้อสินค้าทั้งหมด

และผู้ค้าเองก็จะฟ้องกลับตำรวจที่ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นด้วยนะฮะ

จากความเคลื่อนไหวของพันธุ์ตำรวจโทสันทนะนะคะ
ในช่วง สองสาม วันนี้เกี่ยวกับตลาดใหม่ดอนเมือง
ทำให้เชื่อว่าหลายคนอยากรู้นะ
พันตำรวจโทสันทนะเป็นใครอะไรยังไง

เราไปดูประวัติของเขานิดนึงค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสันทนาประยูณรัฐปัจจุบันอายุห้าสิบเก้านะคะ
จบจากเตรียมทหารรุ่น สิบเจ็ด
โรงเรียนในร้อยตำรวจรุ่นสามสิบสามนะคะ
แล้วก็ไปศึกษาต่อต่างประเทศด้วย
เป็นน้องชายแท้ของพันธุ์ตำรวจเอก

และปราบรามการฟอกเงินหรือปปงค่ะ
นี่คือประวัติเรื่องของการศึกษานะคะ
ทีนี้เส้นทางชีวิตข้าราชการตำรวจ

เคยรับตำแหน่งสารวัตรงานห้ากองกำกับการสาม
กองสารสนเทศสำนักงานตำรวจสันติบาล

แล้วก็ขยับตำแหน่งมาเรื่อย
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ลาออกจากราชการ
ก็เลยต้องเรียกว่าตอนนี้เป็นอดีตตำรวจนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทสันทนาเคยเป็นข่าวดังค่ะคุณผู้ชม
เมื่อครั้งที่เป็นรองผู้กำกับการ
หนึ่งกองบังคับการตำรวจสันติบาลสอง
ถูกคู่กรณีก็คือพันธุ์ตำรวจโทอดิเทพพิชาดุล
สารวัตรสืบสวนสนบางกอกน้อยในตอนนั้นน่ะนะคะ
นำกำลังบุคคลสำนักงานกฎหมายของพันธุ์ตำรวจโทสันทนะ
แล้วก็กล่าวหาว่าตรงนี้เปิดเป็นบ่อนการพนัน
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาไปสิบข้อหา

คนร้ายดักยิงถล่มรถของพันธุ์ตำรวจโทสันทนะ

ที่ไฟแดงสวรรคโลกถนนสุโขทัย

หลังจากกลับจากดูม้าแข่งที่สนามม้านางเลิ้ง
โชคดีนะคะที่เขาขับรถอีกคันกลับออฟฟิศค่ะ

ลูกน้องคนสนิทก็รับเคราะห์แทนไป

พันธุ์ตำรวจโทสันทนะถูกเปิดโปรงว่า
มีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพล
พาพักพวกข่มขู่รีดไถ
คนตามชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน

แต่พันธุ์ตำรวจโทสันทนาบอกว่า
ทำงานภาคประชาชนด้วยการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ที่เป็นของวุฒิสมาชิกคนนึง

แล้วก็เดินหน้าร้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
ให้ตรวจสอบตำรวจระดับสูงของตม.
เพราะมีพฤติกรรมอำนวยความสะดวกให้กับนักพนัน
ข้ามไปเล่นการพนันที่ประเทศเพื่อนบ้าน
คือก็มีความเคลื่อนไหวมาหลายเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ออกมาแฉ
ปมสังหารนายเอกยุทธ์อัญชันบุตรจำได้ไหมคะ
เจ้าพ่อแชร์ชาเตอร์เพราะว่า
เคลื่อนไหวบนการเมืองบนโลกออนไลน์
เนี่ยค่ะถือว่าเป็นคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองเยอะด้วยนะคะ
เป็นแก่นนำของกลุ่มพันธมิตรด้วย
แล้วก็เคลื่อนไหวกับกลุ่มพันธมิตรมาหลายต่อหลายการชุมนุม
ส่วนเส้นทางการเมืองก็เคยลงสมัครสอสอนะคะ
กทมเขตบางเขนในยุคพักประชากรไทย
แล้วก็ลงสมัครสวปีสี่เก้าด้วยเนี่ยค่ะ
เขาเคยได้ฉายาค่ะตำรวจจอมแฉ
เพราะพันธุ์ตำรวจโทสันทนาเคยออกมาแฉเปิดโปรงธุรกิจสีเทา
ของกลุ่มผู้มีอิทธิพลกลุ่มมาเฟียเนี่ยหลายต่อหลายเรื่องนะคะ